คลิปนี้ค่ะ คอนเทนต์หรือเปล่า?

จริง ๆ แล้วฉันคือประธานบริษัท เอออะไรประมาณเนี้ยแต่จริง ๆ แล้วนี่คือคนกวาดขยะจริง ๆ คุณผู้ชมอย่าเป็นเล่นไปนะคลิปนี้หลังจากที่ถูกแชร์ออกไปคนประทับใจเยอะมาก ครับ
พี่เบิร์ตเพราะมันบ่งบอกอะไรหลายคนบอกว่าคนที่จะขับรถแบบนี้
ได้จริงต้องมีฐานะประมาณหนึ่งแต่เขากลับไม่เกี่ยงงานและยังคงมุ่งเน้น
ทำหน้าที่กวาดถนนอย่างเต็มความสามารถของเขา ทีนี้เจ้า ครับ
ของคลิปค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอธิบายบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปนี้มา
ไม่ได้มีเจตนาโพสต์ทำให้ใครเสียหาย
แต่ชอบตรงที่ว่าเออก็ไม่แบ่งชนชั้นดีนะ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นลูกสาวของคนกวาดขยะท่านนี้

เธอไม่เคยมองว่าอาชีพของแม่เนี่ยต่ำต้อยเลยนะ

ปกติเนี่ยคุณแม่จะขับฟอร์จูเนอร์ไปทำงาน

พนักงานคนนี้เป็นพนักงานที่ทำงานมากว่าสามสิบปีแล้วนะคะ
ตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดจนกระทั่งส่งลูกเรียนจบ
ทุกวันนี้มีรถขับแต่ยังทำอยู่เพราะใจรักกับการเป็นคนกวาดขยะ
ชาวเน็ตบอกว่าทุกอาชีพมีเกียรติอาชีพคุณ

เขาเนี่ย เยี่ยมเลยอะหลายคนแบบเห็นแล้วประทับใจอะ คือเขาก็มีลูกมีเต้าไง

วันหนึ่งที่เขากวาดขยะเลี้ยงลูกจนลูกโตลูกทำงานแล้ว
ก็ลูกอยากจะถอยรถมาให้แม่ขับมาทำงานบ้าง

แล้วเหมือนที่เราบอกเลยเราขาดเขาไม่ได้จริงนะ